สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวตรวจสอบสภาพอากาศในวันหยุดวันแม่แห่งชาติกันนะคะวันนี้ใครจะพาคุณแม่ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปนอกบ้านที่ไหนเนี่ยตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะเพราะว่าหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาแต่ว่าบางพื้นที่ก็สบายใจได้ค่ะเพราะว่าฝนไม่ได้เยอะไม่ได้หนักมากก็เหมาะที่จะพาคุณแม่ไปพักผ่อนในช่วงนี้เหมือนกันตรวจสอบจากแผนที่อากาศนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยากันจะสังเกตเห็น
ว่าตลอดทั้งวันวันนี้จะมีพื้นที่ตอนบนของประเทศนะคะคือภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคกลางตอนบนที่จะมีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่ทำให้มีฝนฟ้าคะนองมีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนตกลงมาในหลายๆพื้นที่นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะจะเดินทางไปไหนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหรือว่าใครจะอยู่ที่บ้านเองก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องภัยธรรมชาติดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากด้วยเพราะว่า

โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงอย่างเด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยนะคะอาจจะมีความเสี่ยงมากหน่อยแต่ว่ายังดีนะคะที่ยังไม่พบผู้ที่เสียชีวิตส่วนโรคปอดบวมก็ยังมีเกิดขึ้นนะคะเสียชีวิตแล้วเก้าสิบหกรายเช่นเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกมาเตือนนะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นผู้ที่เป็นผู้สูงอายุส่วนโรคฉี่หนูเองตอนนี้มีผู้ป่วยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองรายเสียชีวิตเก้ารายก็มีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัสที่อยู่ในแม่น้ำลำคลอง
ตามทุ่งนาที่มีน้ำท่วมขังด้วยยังไงเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะส่วนการคาดการณ์ตลอดทั้งสัปดาห์วันนี้เป็นอย่างไรตรวจสอบกันหน่อยละกันเพราะว่าต้นสัปดาห์แล้วนะคะทั้งสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าหลายๆพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองกระจายกันหลายพื้นที่โดยเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ นะคะ
เหนือกับอีสานเหมือนเหมือนกันเลยค่ะมีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนฟ้าคะนองไม่ร้อนแล้วก็ไม่ฝนมากนักแต่ต้องระวังเรื่องภัยธรรมชาติภาคกลางเช่นกันนะคะมีฝนฟ้าคะนองระวังเรื่องของดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากแล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรจะได้รับความเสียหายนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกค่ะมีฝนฟ้าขนองกระจายโดยเฉลี่ยร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเช่นกันค่ะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตลอดทั้งสัปดาห์คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เช่นกัน
แต่จะมีคลื่นสูงมากหน่อยเนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
แล้วก็ชาวเรือควรงดเดินเรือออกในระยะนี้นะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนตกโดยเฉลี่ยร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเวลาเย็นช่วงเวลาค่ำนั่นเองค่ะ
ตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้ได้ทุกวันในรู้ก่อนร้อนหนาว
วันนี้ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ